คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยฮะ
นี่ที่สุดของการเก็บกู้เหมือนกันนะ
ทิ้งดิ่งมุดรูหินเพื่อจะไปเก็บโทรศัพท์ให้นักท่องเที่ยวที่ทำตกลงไป
คุณผู้ชมฮะข่าวนี้ผมให้เป็นที่สุดเหมือนกัน
ในการที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยทำหน้าที่ในการเก็บโทรศัพท์
ทิ้งดิ่งยังไงให้คุณผู้ชมไปดูกันสักนิดหนึ่งนะฮะ หันหน้าฝั่งโน้นดิหันหน้าฝั่งโน้นหันหน้าฝั่งโน้น หันหน้าฝั่งโน้น อ่าแล้วหัวฝั่งนี้ หัวจะ
หัวเข้าไปนู่นอะไปดู อ่าทะลุเข้าไป หมูขึ้นมาก่อน ขึ้นขึ้น ค่อยๆค่อยๆ จะดีเดี๋ยวฟันหมด โอ้โหคุณผู้ชมฮะนี่ใช้ทุกวิธีในการที่จะลงไปเก็บ
นี่ ที่ผมบอกว่าทิ้งดิ่งคือแบบนี้ คุณเดี๋ยวก่อนนี้อะไร
คุณผู้ชม เขาดึงขาใช่ไหมนั่นน่ะหรือแขน
ดึงขารั้งขาเอาไว้เพื่อให้กู้ภัยทิ้งดิ่งลงไป
เพื่อจะไปเก็บโทรศัพท์ที่มันตกอยู่ในซอกหินรูเล็ก
แปลว่าตอนนี้หัวและช่วงตัวด้านบนอยู่ในซอกอยู่ในรูหินตรงนี้
แล้วนี่ดึงขาขึ้นมาค่ะ คุณผู้ชมฮะเลือดตกหน้าแล้วฮะ
ใช่ หน้าก็จะแดงหน่อยเพราะพี่เขาขึ้นมานะ
คือกู้ภัยจากมูลที่สว่างพรกุศลระยองฮะ
กำลังช่วยกันหาโทรศัพท์ที่ตกในซอกหินนะฮะ
ทั้งส่องก็แล้วมุดด้วยวิธีไหนก็ตามนะฮะ

หลังจากนั้นก็ใช้วิธีการในการทิ้งดิ่งแหละครับ
เอาผ้าขม้าผูกเอวหย่อนตัวลงไปในซอกหินนะฮะ
เจ้าของโทรศัพท์คือนายทัศดันัยอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
บอกว่าผมกับเพื่อนก็มาถ่ายรูปกันบนหินกันขึ้นตรงนี้คุณ
จังหวะที่ถ่ายรูปปรากฏผมสะดุดก้อนหินฮะ
หลุดจากไม้เซลฟี่แล้วมันตกลงไปในจุดที่เก็บยากมาก
คือในซอกหินผมเอามือล้วงควานหาว่ามันอยู่ไหน
ปรากฏว่ามันควานลงไปไม่ถึงจุดที่โทรศัพท์มันตกอยู่

แจ้งเจ้าหน้าที่ฮะคุณผู้ชมแจ้งเจ้าหน้าที่ตอนแรกหมดหวังเลย
เจ้าหน้าที่มาถึงนะฮะก็เริ่มลงมือในการค้นหา
เหมือนในภาพเลยทำทุกวิถีทางนะครับ
แทรกตัวมุดไปตามหินมุดไปโดยใช้ผ้าขาวม้า
แล้วก็เชือกผูกเอวทิ้งดิ่งหย่อนตัวหย่อนหัวลงไปนะฮะ
แล้วก็ใช้ค้อนในการตอกหินให้เป็นรูใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง
ทีนี้มันไม่ได้คุณทิ้งลงไปแบบนี้แล้วมันไม่เจอ

กู้ภัยน้อยเมื่อกี้เห็นเด็กชายใช่ไหม
กู้ภัยน้อยวัยสิบเอ็ดขวบเท่านั้นเอง
มาช่วยหน่อยไอ้หนูเอ้ยไอ้หนูตัวเล็กหน่อยเอามุดเข้าไปตามซอกหน่อย
งั้นแปลว่าที่ทิ้งดิ่งอยู่เนี่ยก็ยังหาไม่เจอใช่ไหม

ดิ่งนี่กู้ภัยผู้ใหญ่แต่ถ้าเด็กน้อยลองมุดลงไป
สุดท้ายนะฮะนี่ไอ้น้องเนี่ยไปส่องจนเจอ
หาตำแหน่งที่โทรศัพท์ตกอยู่แล้วก็ใช้ไม้คีบ
ค่อยคีบมาได้จนสำเร็จ
คือตอนนั้นน่ะโทรศัพท์ที่เขาลองโทรเข้า
เสียงโทรศัพท์ก็ยังดังก็เลยรู้ไงว่าตำแหน่งนี้

นะครับเจ้าของโทรศัพท์ดีใจมาก
โทรศัพท์ผมสำคัญมากแล้วก็ขอบคุณมากกู้ภัย
รวมถึงน้องกู้ภัยวัยสิบเอ็ดขวบด้วยนะฮะ

นะครับ เป็นไงตกตั้งแต่กี่โมงอะ
ตกตั้งแต่เช้าประมาณเจ็ดโมงครึ่ง
ใช่ครับ แล้วยังไงยังมาหาอีกเหรอ

แล้วก็ตอนเที่ยงผมก็โทรหาพวกพี่ให้มาช่วย

ครับ พี่ฮัทไปรับเหรอ?

ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ นี่แหละฮะ
เป็นเคสมหัศจรรย์เหมือนกันนะคุณนะ

เพราะว่ามาถ่ายรูปกันแบบนี้ของเขิงนี่

ก็คือแปลว่าลองหมดแล้วทั้งผู้ชายผู้หญิง

ครับอันนี้เป็นภาพเก่าเพราะว่ามีผู้หญิงคนนี้

ไม่ได้ มันตกลงไปในซอกเล็กซอกลึก
แล้วหยิบไม่ได้เลยเหรอ หยิบไม่ได้เลยครับ
ตอนนี้โทรศัพท์อยู่ข้างในเลย
ใช้การไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่าน้ำทะเลมันก็ซัดอยู่ข้างล่างใช่ไหม

ไม่นำสิ่งของลงไปบริเวณคันหินกันขึ้นตรงนี้
เพราะเสี่ยงว่ามันจะตกลงไปในซอกหิน

เหมือนเคสของน้องผู้ชายน้องทักดันัยเมื่อกี้ได้คืนนะ

คุณผู้ชมฮะมันอาจจะเป็นจังหวะตกลงไปในรู
ที่สามารถที่จะลงไปได้ทิ้งดิ่งไปได้พอดีนะฮะ